คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วปัญหาเรื่องของถนนหนทางในกรุงเทพที่มันเสี่ยงอันตรายอะค่ะถูกพูดถึงกันมาโดยตลอดนะคะ แต่ยิ่งมีเหตุการณ์ที่หมอกระต่ายเดินข้ามทางม้าลายแล้วก็ถูกรถชนจนเสียชีวิตเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นข่าวใหญ่แล้วก็ยิ่งถูกพูดถึงเยอะมากผู้ว่ากทมคนใหม่ จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงจะมีน ครับ
โยบายอะไรที่น่าสนใจในเรื่องนี้บ้างนะคะคุณผู้ชมลองดูค่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจวันนี้คุณชัชช่าศิษภัณฑ์ผู้ลงสมัครผู้ว่ากฎมใหม่เล็ก๘ลงพื้นที่หาเสียง๔แยกสาธารณ์นราธิวาสลองข้ามทางม้าลายบนถนนนราธิวาสราชนครินปัญหารถยนต์รถจักรยานยนต์จอดทับทางม้าลายยั
ปัจจุบันนี้กรุงเทพมีทางข้ามประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ แห่ง ทางข้ามกว่า สามพัน แห่งหรือประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ติดตั้งสัญญาณไฟนะคะ
ที่ผ่านมาสำนักจราจรและขนส่งกทมมีนโยบายปรับปรุงทางข้าม เจ็ดร้อย กว่าแห่งที่โรงเรียนโรงพยาบาล
ส่วนใหญ่ปรับปรุงเฉพาะสีทางข้ามเท่านั้น
ลุมพินีกับสวนกองทัพดนตรีเนี่ยใช้เงินค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นความเห็นของ ซี ไอ ว่าควรจะกระจายให้มากกว่านี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบาย
ของเราว่าจริงแล้วสวนสาธารณะอยากให้กระจายทุกเขตอะเรามีนโยบายสวน สิบห้า นาทีหรือว่าพยายามให้เดินถึงภายใน สิบห้า นาทีจากบ้าน เพราะมันจะมีประโยชน์มากกว่าว่าคนมันมาถึงสวน ช่องนนทรีเนี่ยไม่ได้ง่าย

คุณสิทธาธิวารีผู้สมัครหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนไปร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลกับเยาวชนแถวบังนา
เกี่ยวกับนโยบายความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพนะคะ
ก็นอกเหนือจากการปลูกฝังจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน
ให้คนเดินเท้ามีสิทธิ์ในการเดินในเส้นทางเดินเหนือรถยนต์ทุกชนิดเนี่ย
นโยบายด้านความปลอดภัยของกรทมก็ต้องปรับเปลี่ยน
ต้องเพิ่มการติดตั้งไฟสัญญาณคนข้ามทางมาลาย
ดักชะลอความเร็วในจุดที่มีความสำคัญที่เป็นเขตชุมชน
กรทมต้องสนับสนุนทุกกลไกเพื่อตรวจจับปรับจริง
กรณีมีคนฝ่าฝืนกฎจราจรแล้วก็เร่งรณรงค์สร้างความเข้าใจ
ผู้ใช้รถใช้ถนนให้เคารพกฎจราจรด้วยนะคะ ครับ
คุณโคสิตสุวินิจจิตผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขยี่สิบสี่นะฮะ
ไปชูนโยบายเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
นโยบายกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณโคสิตเนี่ยมีเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
บอกว่าต้องเดินทางสะดวกตั้งแต่ประตูบ้านจนถึงที่ทำงาน
คือเมื่อวานพอเปิดนโยบายไปเนี่ยคุณโคสิตบอกว่ามีคนถามทันทีเลยนะฮะ
บอกอย่างเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำได้จริงเหรอ
คุณโคสิตบอกว่าทำได้นะครับ
ให้ขยายเวลาบริการเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เศรษฐกิจของกรุงเทพเนี่ย
ตื่นแล้วก็กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ขณะที่วันนี้คุณรสนาโตศิตระกูลนะครับผู้
ผู้ว่ากรทมหมายเลขเจ็ดนะฮะวันนี้เข้าวัดนะครับ
ไปไหว้พระนะไปวัดพระแก้ว
ไปสารหลักเมืองด้วยไปวัดโพด้วย
จากนั้นก็ไปหาเสียงชูนโยบาย

นี่ฮะคุณรสนาบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ไม่ได้กังวลอะไรนะครับ
มาเข้าวัดก็เป็นเรื่องปกติของชาวพุทธ
อยากจะเน้นให้สังคมไทยเป็นสังคมที่แบ่งปันกัน

เพียงแต่ว่าการที่เสนอตัวมา เป็นแม่บ้าน

เราก็หวังว่ากรุงเทพนั้นเนี่ย จะเป็นเมืองที่ เข้าไปสู่เจตนารมณ์เดิม
คือบังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง
เรายังไงจะทำให้การเป็น smart city แล้วมี smart citizen ด้วย อ่า ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะฮะ วันเลือกตั้งผู้ว่ากทมสกกรุงเทพด้วย ค่ะ